มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกาลสินนะคะ
มีดรหนุ่มอายุสี่สิบห้าปีเท่านั้นเองดรรัฐศาสตร์พาณิชพงพัก
เป็นผู้บริหารโรงเรียนเอกชนชื่อดังในจังหวัดกาลสินค่ะ
ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิตเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งภรรยาบอกว่าปืนลั่นครับปืนเนี่ยเป็นปืนเก้ามิลลิเมตรนะคะ
กระสุนเจาะขมับหนึ่งนัดทะลุใต้คาง
ตอนแรกที่เรานำเสนอข่าวตอนนั้นคืออาจารย์อาการแค่บาดเจ็บสาหัส
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะตอนนี้ภรรยาก็ต้องถูกตั้งข้อหานะคะ
ภรรยาชื่อว่านางมายุราตอนแรกก็คือยังไม่เสียชีวิต
ก็เลยข้อหายังไม่หนักตอนนี้ข้อหานักเลยเพราะว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแต่ว่าได้ขอประกันตัวออกไป

ทีนี้ค่ะมาดูพฤติการการก่อเหตุกันหน่อย
ตัวภรรยาบอกว่าปืนลั่นแต่ว่าตำรวจก็บอกว่า
น่าจะเกิดจากเรื่องของความหึงหวง
จากข้อมูลที่ภรรยาของดรรัฐศาสตร์
ได้ให้ปากคำไว้กับทางตำรวจสพสมเด็จ
พันธุ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์รักษาสินเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุก็คือช่วงค่ำสิบสามกุมภาพันธ์
ทั้งคู่สองสามีภรรยาเขาก็ไปกินข้าวนอกบ้านกันตามปกติ
แต่ว่าระหว่างนั้นค่ะมีโทรศัพท์โทรเข้ามาที่โทรศัพท์ของสามี
นางมะยุราได้ยินเสียงปลายสายเป็นผู้หญิง ก็เลยถามว่าใครโทรมา
แต่สามีตอบไม่ได้ไม่มีคำตอบให้ก็พากันกลับบ้าน
พอกลับไปบ้านนางมะยุราก็ยังถามอีก
แต่สามีดรรัฐศาสตร์ก็ไม่ชี้แจงให้หายสงสัย ก็เลยทะเลาะกันนะคะ
แล้วนางมายุราก็ไล่ให้สามีเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านไป
จนเวลาประมาณตีสี่ครึ่งดรรัฐศาสตร์สามีขึ้นไปบนบ้าน
เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเหมือนจะออกจากบ้านไปจริงอะค่ะ
ก็เลยยิ่งโตเถียงกันหนักเลยยื้อแย่งข้าวของกัน
แล้วภรรยาให้การว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ทันระวังตัว
ว่าตอนกำลังยื้อแย่งกันอยู่มีปืนกล็อกกระบอกหนึ่ง
ซึ่งเป็นปืนส่วนตัวของสามี แล้วก็เกิดเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ร่างของสามีล้มฟุบลงไป นางมะยุราบอกว่าทำอะไรไม่ถูก
ก็วิ่งไปแจ้งกู้ภัยอโศกเจ้าหน้าที่กู้ภัยโรงพยาบาลสมเด็จ
ก็เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยค่ะนี่เป็นพฤติการการก่อเหตุที่ตัวภรรยา
เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าปืนลั่นไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าในบ้านเขาอยู่กันแค่สองคน แต่บังเอิญเพื่อนบ้านเนี่ย ใช่ค่ะ
เป็นกู้ภัยพอดี ทีนี้ค่ะใช่ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านนะคะชื่อว่านายประเวทสนอเสียง
ก็เข้าไปช่วยนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยเวลาประมาณตีสี่กว่ากว่า
กุมภาเนี่ยเมื่อวานนี้นางมะยุราไปเคาะบ้าน
เพราะว่าตัวเองก็เป็นกู้ภัยอยู่แล้วแล้วบ้านก็อยู่ติดกัน
บอกว่าให้ไปช่วยสามีหน่อยถูกปืนยิงเขาที่ขมับ
เนี่ยเขาก็วิ่งเข้าไปช่วยพอขึ้นไปชั้นสองของบ้าน
พบว่านางมายุรากำลังประคองร่างสามีอยู่
ก็รีบนำตัวดรรัฐศาสตร์สามีไปส่งโรงพยาบาล
ตอนที่อยู่ในห้องเนี่ยนะคะนางมายุราก็ไม่ได้เล่าให้เพื่อนบ้านคนนี้ฟังนะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นบอกแค่ว่าสามีถูกยิง
แล้วตัวนางมะยุราเองก็อยู่ในอาการตกใจ
นายประเวทบอกว่าปกติก็เห็นว่าทั้งคู่สองสามีพระยาคู่นี้ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะคะ

แล้วก็ไม่เคยมีการระบายปัญหาอะไรให้ฟังด้วย
สภาพของผู้ชายก็นั่งนั่งนั่งอย่างนี้มือก็อย่างนี้แหละก็สามีก็แฟนก็ผู้หญิงก็เอามือคุมหัวอย่างนี้ผู้ชายไม่ได้พูดแล้วจะร้องโอ้ย
ตามร่างกายของทู่เอาไปโรงพยาบาล ทางหมอว่ามีการมีรอยขีดขวนด้วยแค่นี้แหละ
ปกติทั้งคู่นี่เห็นไปไหนมาไหนก็ออกงานด้วยกันก็รักกันดีนะ
แต่ความส่วนตัวหรือว่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งเนี่ยผมไม่รู้
ถามข้างอยู่บ้านที่เขาทำขนมเขาว่าไม่เคยเห็นทะเลาะกันนะ
คู่นี้รักกันดีนะโอ้เป็นที่รักของชุมชนดีทั้งคู่เลยนะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรที่มาเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น
ทีนี้จะเป็นปืนลั่นหรือไม่เนี่ยนะคะทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
ก็คือข้อหานักเลยฆ่าคนตายโดยเจตนา
จากการสอบปากคำเบื้องต้นสาเหตุก็เป็นเรื่องของความหึงหวง
จริงแล้วทั้งคู่เขาก็มีปากเสียงกันเป็นประจำ
แต่ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของประกันชีวิตหรือเปล่า
เพราะว่าพอสามีเสียชีวิตก็จะได้เงินเป็นแบบผลประโยชน

ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่าทั้งคู่มีฐานะดีอยู่แล้ว
ตัวภรรยาก็ขายปลาร้าใช่ไหมที่แบบมีชื่อเสียงในพื้นที่เลยอะค่ะ
ก็มีฐานะอยู่แล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องนี้
แต่ว่าหลังจากทั้งคู่ทะเลาะกันเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบ
ปัญหาที่ภรรยาเก็บเอาไว้ในใจมาตลอด
ก็เลยมีการเอาปืนออกมาแล้วก็ยื้อแย่งปืนกันจนปืนลั่น
แต่ก็ต้องสอบปากคำนางมายุราอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
แล้วต้องดูคราบเขม่าวดินปืนด้วย
ว่าที่มือของนางมายุราเนี่ยมีคราบเขม่าวดินปืนหรือเปล่า
เพื่อที่จะได้พิสูจน์ว่าตัวนางมะยุราภรรยาเนี่ยค่ะเป็นคนถือปืนหรือไม่
ในคืนเกิดเหตุก็ได้ยินเสียงพ่อกับแม่ทะเลาะกันแต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าลูกสาวบอกว่า ได้ยินหรือเห็นพ่อกับแม่น่ะมีเรื่องปากเสียงกันบ่อยครั้งส่วนมาก
ผู้หญิงกับผู้ชายทะเลาะกันก็มีคงจะมีอยู่เรื่องเดียวอะนะเพราะฐานะก็คงเศรษฐกิจก็คงไม่มีปัญหาเพราะนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการหึงหวง
ก็ได้เขาก็อ้างว่าทางดรเป็นคนถือแล้วก็เกิดการยื้อแย่งกันขึ้นนี่คือคำกล่าวอ้างนะ
เดี๋ยวเราคงจะเรียกเข้ามาแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมตามขั้นตอนของกฎหมายอีกทีหนึ่งนะครับ ใช่ครับ จะมีการสอบปากคำเพิ่มไหมครับ

อาจจะเป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อน
จากเดิมเป็นข้อหาพยายามฆ่าเพราะว่าตอนนั้นยังบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้เสียชีวิตแล้วก็เป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอย่างที่ตำรวจบอกนะคะ
ครอบครัวก็ได้นำศพของดรรัฐศาสตร์มาประกอบพิธีรดน้ำศพ
ที่วัดสี่แยกสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสินช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
กำหนดสวดพระอภิษฐรรมสี่วันส่วนวันชาปนกิจอยู่ระหว่างหารือกันภายในครอบครัวนะคะ
คือตัวภรรยานางมายุราพอให้ปากคำกับตำรวจในเบื้องต้นไปก็ขอประกันตัวไป
ก็ยื่นหลักทรัพย์การประกันตัวไปห้าแสนบาทตำรวจก็บอกว่าให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
เพราะว่าหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวอยู่ก็ให้ประกันตัวไปก่อน
แล้วก็ให้ไปจัดการเรื่องงานศพของสามี
ทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันสองคนผู้ชายคนผู้หญิงคน
แต่ว่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ